ตามน้ำจิตน้ำใจของคนวงการบันเทิงกันต่อนะคุณผู้ชมนะ
เมื่อวานนี้ค่ะพระเอกดังพระเอกดังนะคะคุณอ้ำอธิชาติค่ะ
เขาโพสต์ภาพแล้วก็ลงข้อความเอาไว้นะคะ
เล่าถึงสิ่งที่เจ้าตัวแล้วก็ภรรยาสาวคุณนัทมีเรียค่ะ
พร้อมด้วยคนดังในวงการบันเทิงเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณแอปทักษะออนค่ะ
ร่วมการบริจาคเพื่อสมทบทุนนำไปซื้อถุงซิปห่อศพจำนวนห้าร้อยถุงค่ะ
รวมไปถึงน้ำยาฆ่าเชื้ออีก สี่ร้อยสามสิบ แกลลอนด้วยค่ะ
เอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ
แล้วก็เขียนเล่าความรู้สึกเอาไว้บอกว่า
ได้เห็นการทำงานของทีมแพทย์พยาบาลนะคะ
เป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระค่ะ
ทำให้รู้ซึ้งถึงสัจธรรมว่ามีเกิดแก่เจ็บตาย
อีกทั้งยังขอส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์

แล้วก็ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยมาตลอดด้วยนั่นเองค่ะ

ยังมีอีกนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างคุณท็อปจรนค่ะ
ขอร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์เช่นเดียวกันนะคะ
ชลประธานสองร้อยแปดสิบแปดชุดเลยค่ะ
พร้อมกับหมวกคลุมผมทางการแพทย์อีกกว่า สามพัน กว่าชิ้นนะคะ
ให้กับโรงพยาบาลกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์อีกห้าสิบชุดค่ะ
ที่ตอนนี้สถานที่แห่งนั้นกำลังเจอกับวิกฤตหนักในตอนนี้ค่ะ

เหนื่อยมากเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจนะครับ
แล้วก็อยู่ในจุดที่เสี่ยงมากๆเลยนะครับ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นนักรบชุดขาวนะครับ
ที่คอยดูแล พวกเราชาวไทยทุกคนนะครับ

ส่วนคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณรัศมีแข
ถ้าเกิดว่าติดตามไอจีเขาเนี่ยน้องปัดจะได้เห็นนะ
ลิกากันทองนักวอลเล่บอลหญิงทีมชาตินี่นะคะ

เพื่อนำรายได้ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม
แน่นอนพี่หมีแขของเราไม่พลาดนะคะ
มาร่วมประมูลและชนะการประมูลไปในที่สุดค่ะ
ได้เสื้อนักวอลเล่ไปสองตัวเลย
ในราคาหนึ่งหมื่นบาทนะคะก็ร่วมสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลสนามต่อไปด้วยค่ะ
ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของดาราทุกคนเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของคนบันเทิงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม